จริงแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้คือเสียดายนะเพราะว่าเอาเข้าจริงหลายคนเชียร์อยู่เหมือนกัน
สำหรับพี่สอนรามแล้วก็พี่นิโคลนั่นเองนะคะเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กฉบับรักยุค เก้าสิบ นั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละคลุมเคลือกันมาหลายเดือนแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้นั่นเอง
ถือว่าเป็นการประกาศปิดฉากรักอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะฝ่ายชาย
บอกผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะบอกว่าตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะคือพยายามจะปรับตัวดูแลความรักที่มีให้กันแล้วแหละ
แต่สุดท้ายไปต่อไม่ได้จริงจริงคือไม่อยากเป็นข่าวนะคะ
เพราะว่าอยากจะรักษาความรู้สึกของทั้งสองคนเอาไว้เอาแบบเงียบนี่แหละนะคะ
เราพยายามติดต่อหาคุณนิโครแต่ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะ
ก็เลยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นั่นเองฟังแบบนี้หลายคนคงแบบแหม

เพราะทั้งคู่ก็เป็นศิลปินยุคพวกเราแหละ

ทั้งพี่หนุ่มสอนรามแล้วก็พี่นิโครนะฮะ
ประกาศว่าคบหาดูใจกันเนี่ยคือฮาทั้งประเทศอยู่เหมือนกัน

คือย้อนไปเมื่อประมาณมิถุนายนปีที่แล้วคุณ
ทั้งคู่นะคะก็ได้ร่วมงานกันในการถ่ายเอ็มวีของ

ตอนแรกเนี่ยแฟนก็คิดว่าคงเป็นคู่จิ้นแหละ

แต่ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ประกาศคบหากันอย่างเป็นทางการด้วย

ฝ่ายชายบอกด้วยนะคะว่าความรักครั้งนี้
คิดไปไกลถึงว่าอยากจะแต่งงานเลย

เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีนั่นเองนะคะ

ขอให้หายป่วยไวนะคะแล้วก็พี่หนุ่มสอนรามในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอ่า

เป็นอิสระในการที่จะพูดคุยนะ
ทั้งคุณนิโคด้วยพี่หนุ่มสอนรามด้วยนะจ๊ะ